มาต่อกันที่ซุปตาตัวจิ๋วเป็นแบบเวอร์ชั่นลูกครึ่งกันบ้างดีกว่าโอ้โห

ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังจะฉายแวว
ว่าที่ซุปตาตัวจิ๋วในอนาคต

อายุแค่สี่เดือนเท่านั้นเองนะ
สำหรับน้องวาเลนติน่าลูกสาวตัวน้อยของคุณพ่อเอสกันตะพงศ์

แต่ว่าคุณภรรยาเขาเป็นสาวชาวเยอรมันคริสติน่าวิงเคอร์
คุณผู้ชมดูน่ารักน่าเอ็นดูมากน้องตาแป๋วสุดเลยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยน้องอายุไม่ถึงสี่เดือนดี
แต่ออร่าความเป็นซุปตาตัวจิ๋วเป็นไงคะ
ประกายมากดูตาดูจมูกดูปากคุณผู้ชมดู

คุณพ่อเอสเนี่ยเคยลั่นวาจาเอาไว้นะคะว่า
ถ้าลูกจะน่ารักขนาดนี้เนี่ยพ่อต้องเพิ่มกล้ามไว้หนวด

เดี๋ยวนะคือเพิ่มกล้ามไว้หนวดเนี่ยเข้าใจ
แต่พกอาวุธเนี่ยน่ากลัวไปหน่อยนะคุณพ่อ
อันนี้เขาแซวเล่นแต่ว่าโอ้โหน้องน่ารักจริงคุณผู้ชมดูตาดิแบ๊วเลยอะ
น่ารักเนาะจากน้องวาเลนติน่าค่ะ

เอมิลี่ลูกสาวของคุณแม่ซาร่าคาซิงกินี่นั่นเองนะครับ
บอกเลยน้องเอมิลี่เนี่ยนะคะโขลกความสวยคุณแม่มาเต็มค่ะ
คุณซาร่าเนี่ยเขาเป็นลูกครึ่งไทยอิตาลีนะคะ
ตอนนี้เนี่ยน้องกำลังน่ารักน่าชังเลยหกเดือนแล้วคุณผู้ชม

มยุ้ยตาแป๋วเป็นขวัญใจของพี่พี่ เอฟ ซี ในโซ
คือต้องบอกอย่างนี้ซาร่าเนี่ยเขาก็ลงรูปลูกบ่อยแต่ด้วยความคุณแม่เพิ่งแบบมีน้องใหม่ใช่ไหมหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะน่ารักมากให้ลงบ่อยแต่ซาร่าเองเนี่ยกลัวว่าลงแต่รูปลูกเนี่ยคนจะเบื่อหรือเปล่า
กลายเป็นว่า เอฟ ซี แฟนคลับบอกว่าลงรูปน้องเอมิลี่ได้รัวๆเลยจ้ะรอกดไล่ ค์นะชอบ มากๆ เลยแล้วคือ คุณ ซาร่าเนี่ยเขาชอบ จับลูกสาวแต่งตัว ไงเข้ากับ ทุกเทศกาลเสื้อผงเสื้อผ้าหน้า ผมน้อง ไม่พร่อง รวมไป้ ถึงเวลา ใชเห็นแล้ วดีต่อใจ อะ เนี่ยดู สิ ตุดจงตุดจีน โอ ค่ะ อืมใช่ อืม

อืมค่ะเอามาดูอีกลูกท่านหนึ่งคุณผู้ชม
เรียกว่าท่านเลยนะคะเพราะว่ามาจากเกาหลีนะคะ
อันยองเซโยค่ะ
เด็กชายโลฮาฮานะคะ
ก็เป็นลูกของคุณอ้วนรังสิตไง